ทีนี้ค่ะไปดูบรรยากาศสดกันต่อนะคะ
ที่บริเวณอนุสวรีชัยสมรภูมิค่ะ
มวลชนที่ไปร่วมชุมนุมขยายวงกว้างกันค่อนข้างเยอะ
ก็กระจายไปแถบแถวหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎโรงพยาบาลราชวิถี

คุณคารินกระมุดโยธินอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลราชวิ
คุณนฤทธบุญนิ่มขออภัยอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลราชวิถีนะคะ

จนถึงตอนนี้นะครับเวลาก็ ประมาณหนึ่งทุ่มครึ่ง
นะครับก็ยังคงมีบรรดา ประชาชนนะครับทยอยเดินทางเข้าและออกพื้นที่

เรียกว่ายังคงหลั่งไหลมายังไม่ขาดยังไม่ขาดสายนะครับนี่
นี่คือบรรยากาศ สดๆตอนนี้นะครับบริเวณหน้าโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้านะครับ
ส่วนกระแสข่าวนะครับที่มีการลือกันนะฮะว่าเดี๋ยวจะมีรถน้ำของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
มาทางจุดนี้นะครับ จากการสังเกตของทีมข่าวนะครับ
จนตอนนี้นะครับก็ยังไม่เห็นรถน้ำสักคันบริเวณจุดนี้นะครับ
นี่นะครับ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสนพญาไทนะครับ
ก็มีการจอดรถ ขวางถนนไว้นะครับเพื่อที่จะ ดูแลความปลอดภัยบริเวณนี้ด้วยนะครับ
ส่วนอีกทางฝากฝั่งหนึ่งครับถ้าเกิดเดินตรงเข้าไปนะครับ
เดี๋ยวผมจะพาเข้าไป อันนี้คือด่านแรกนะครับ
ก่อนที่จะเข้าไปยังกลุ่มผู้ชุมนุมที่ปักหลักอยู่ที่บริเวณ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ จุดนี้อยู่ห่างจาก จุด
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิเนี่ยสักประมาณห้าร้อยเมตรได้นะครับ
ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาตึงกำลังวางแนวแผงกั้นอะไรแต่อย่างใดนะครับ
ตอนนี้ยังเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อยดีนะครับ นี่นะครับ
มีประชาชนทยอยเดินทางเข้าและออกพื้นที่ ไม่ขาดสายนะครับ
นี่นะครับ มีการนำป้ายมา
ก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณหนึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ
มีกระแสข่าวว่าเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะนำรถน้ำ
มาบริเวณ ถนนบริเวณ โรงพยาบาลราชวิถีนะครับ
ซึ่งทำให้ทางกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับได้รีบทยอยกัน
เข้ามาวางแผงกั้นบริเวณถนนนี้นะครับ
ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็
ยังเป็นเพียงแค่ข่าวลือนะครับ ยังไม่มีรถน้ำของเจ้าหน้าที่
แต่อย่างใดนะฮะ ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศ

ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไปบริเวณ
กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ซึ่งแนวหน้าเนี่ยฮะ
จะเป็นทางกาดของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ ส่วนใหญ่จะมีการสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็ใส่แว่นตาเพื่อที่จะป้องกันนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณนฤทธิบุญนิ่มด้วยนะคะคือกลุ่มผู้ชุมนุมเข้าใจผิดว่าเจ้าหน้าที่
จะมีการมาปฏิบัติหน้าที่นะคะเพราะว่ามีการนำรั้วมากั้น
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยืนยันว่าเป็นเพียงการปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวก
ให้กับคนที่มีความจำเป็นจะต้องเดินทางเข้าออกโรงพยาบาลเท่านั้น
ตรงนั้นก็จะมีโรงพยาบาลราชวิถีแล้วก็มีโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าด้วยนะคะ ใช่ครับ